บอกว่า ผมก็บอกว่า เอ็งถือมีดทำไม ลองโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
ว่าเขาจะมาแล้วครับ พอดี พอโทรไปแจ้งไปแล้ว
ก่อนที่เขาจะมาถึง พ่อเขาพ่ออุ่นเขาก็ไปขอมีดได้
บอกเอามีดมาเดี๋ยวพ่อเอาไปเก็บเดี๋ยวพ่อเอามีดไปเก็บ
แล้วก็เองเขากินยาเข้านอนซะเขากินยาแล้วเขาเข้ามุ้งนอน
ผมก็วิ่งไปบอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วครับเขาเข้าไปนอนแล้ว
ทีนี้ตำรวจกรูขึ้นไปกรูขึ้นไปที่นอนของเขา
แล้วก็จะไปดึงเขาออกมาจากมุ้งครับตกใจมันก็ตื่น
มันก็ ออกมาจากมุ้งตำรวจอีกคนนึงกระโดดลงไปข้างล่าง
อีกคนนึงวิ่งวิ่งไปหลังเขาวิ่งมาเขาก็ล้มลง
เขาล้มล้มล้มไปข้างล่างแล้ว ลูกชายผมก็ล้มไปทับเขา
ไอ้คนที่กระโดดไปก่อนบอกยิงยิงมันยิงมันยิงมัน
ทีนี้ผมก็ยกมืออย่างนี้อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ผมยกมืออย่างเงี้อย่ายิงอย่ายิงเปี้ยงมาเนี่ยโดนนิ้ว
ผมแล้วก็เป็นรูอยู่ข้างขวานะครับ
เขาซัดเปี้ยงเปี้ยงน่าจะเข้าท้องนี่ก่อน
แล้วมันก็หมุนตัวอย่างนี้มันหมุนตัวจะล้ม
แล้วเปรี้ยงอีกแล้วเปรี้ยง ไปยิงสามนัดนะครับ

โดนท้องสองข้างแล้วครับ

ท้องลูกชายครับผมแล้วก็ขาลูกชาย
แล้วมันก็ล้มกองอยู่ตรงนั้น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
เราจะคุยกันเรื่องคดีที่เกิดขึ้นที่
การให้การของทั้งสองฝ่ายแทบจะไม่ตรงกันเลย
ระหว่างฝ่ายของผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บ
กับฝ่ายของตำรวจที่เข้าไปรองับเหตุนะฮะ
เท้าความตามท้องเรื่องก่อนเอาสั้นย่อนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มกว่ายี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่ที่เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ
อยู่หลังโรงเรียนสุเหล่าดอนเกาะกาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พ่อได้โทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งว่าลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปี กำลังคลุ้มคลั่ง
ขอให้ตำรวจช่วยมาระงับเหตุให้หน่อย
สักพักหนึ่งตำรวจก็มานะครับ
ระงับเหตุระงับไประงับมายังไงไม่รู้
เอาเป็นว่ายิงใส่ลูกชายจนเขาบาดเจ็บนะครับ

แต่ที่สำคัญก็คือสิ่งที่ออกมาจากทางฝั่งตำรวจ
ก็ไม่ตรงกับที่พ่อเขาให้การไว้
พ่อบอกว่ายืนยันว่าเรื่องนี้ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าตั้งแต่แรกดูเหมือนว่า
ตำรวจเองก็ไม่ได้บันทึกคำให้การ
หรือว่ารับแจ้งความตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ส่วนฝั่งตำรวจนะครับภูมิกับการสพชิมพลีเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะฮะ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถาม
ท่านก็ให้ข้อมูลรายละเอียดแจกแจงมาเลย
เดี๋ยวมาว่ากันว่าแต่ละฝ่ายว่ากันยังไงนะครับ
สุดท้ายปลายทางของคดีนี้แน่นอนว่า

ป้องกันตัวหรือไม่ป้องกันตัวทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
แล้วคดีจะไปจบแบบไหนอะไรยังไง
ต้องยึดใครยึดตรงไหนว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริง
เพราะว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ที่เกิดเหตุที่เดียว
บ้านหลังเดียวนี่แหละห้องห้องเดียวเนี่ย
แต่ไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญนะครับมีผู้ที่เป็นพ่อของผู้ที่ถูกตำรวจยิงบาดเจ็บนะครับ
นายประกอบรัตนดีนะฮะแล้วก็มีผู้ที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
เป็นญาติญาตินะครับมีในอุ่นบุญคงเป็นพ่อบุญธรรมของผู้บาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็นายนครตุธิรัฐนะครับเป็นญาติของผู้บาดเจ็บ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับจะมาให้ข้อมูลแล้วก็แง่มุมเรื่องของกฎหมายนะครับ
ก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์นะฮะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับทนายเดชาครับ
ก่อนอื่นผมขอถามคุณพ่อก่อนกันแล้วกันนะฮะคุณพ่อประกอบนะครับ ผม
ปกติแล้วทำงานอยู่ที่จุดตรงนั้นเลยแคมป์คนงานก่อสร้าง ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา
ทำงานก่อสร้าง เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนครับผม ครับผมเป็นโรงเรียนสุเราดอนเกาะกาครับผม อ่า
ลูกชายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอาการบาดเจ็บ อาการก็ดีขึ้นนะครับผม
ก็คือว่าทางแพทย์เขารักษาอย่างดี ยังครับผม ครับผม ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ยังนะ
ก็คือให้ทานอาหารอ่อนได้แล้วครับ ลูกชายอายุยี่สิบเอ็ดปี ปกติอยู่กับคุณพ่อตลอด ครับผม
ครับ คุณแม่เขาเสียตั้งแต่ปีสี่เจ็ดครับผม คุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว อืม
ลูกชายมีอาการอะไรบ้างฮะสำหรับ อาการทางสมองหรือว่าทางพิการทางร่างกายหรืออะไร ก็ ก็คือเขาทีแรกเขาก็ เป็น ทีแรกเขาจะขึ้นอนุบาลสองแล้วก็เขาเป็นไข้ตัวร้อนมาก แล้วเขาก็ชัก ชักแล้ว ครับ
ชักตั้งแต่นั้นมาชักไม่หายก็คือ ทานยาประจำมาตั้งแต่ อายุ สี่ปีครับผม

ณขณะนี้ก็คือมีบัตรผู้พิการทางสมองที่เป็นบัตรประจำตัว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย พ่อบอกว่าลูกชายคลุ้มคลั่ง
เพราะ เพราะว่าเขายายาเขาหมดนะครับยาประจำตัวของเขาเขาหมด
ยาประจำโรคของเขาเขาหมดหมดมาสองวันพอดีงานผมเร่ง
ผมขึ้นโครงหลังคาอยู่งานผมเร่งคิดว่าพรุ่งนี้เช้าวันวันศุกร์จะไปเอายาให้ลูก
ก็คือขึ้นจัวขึ้นนี้เสร็จแล้วก็จะเอายาให้ลูก
เนี่ยครับ จะบอก ตาขวาง
จะบอกอะไรก็เขาก็ไม่ฟัง
เขาก็เดินง่วนไปมาไปมา
บริเวณนั้นนะครับผม แคมป์คนงานเป็นยังไงครับแบ่งเป็นห้องห้องห้องอย่างนี้ครับ
ก็คือแบบเป็นหลังหลังโรงอาหารโรงเรียนนะครับผมผมก็จะ ตีเอาไม้อัดไปปูยกระดับยกระดับมาประมาณนี้ครับผม
แล้วก็ปูนอนกันครับ ลูกชายก็มันก็ไม่ได้คุ้มคลั่งไปทำอะไร ลูกชายคลุมคลั่ง
ผมก็บอกให้เขาไปอาบน้ำเขาก็ทำท่าเขาก็ทำกับมืออย่างเงี้ย
เขาทำทำใส่ผมอย่างเงี้ย ครับ ไม่ถึงขั้นคลุมคลั่งแต่ดูไม่ดีล่ะ
ท่าทางแบบครับผมไม่น่าไว้วางใจครับผมแล้วก็น้องน้องสองคนที่มาทำงานด้วย
ก็เพิ่งมาใหม่เขาไม่เคยเห็นอาการของน้องอย่างนี้ ครับ ครับ
แล้วก็เขากลัวเขากลัวเขาไม่กล้ามาทำกับข้าวเขาไม่กล้ามานั่งทานข้าว
ทีนี้ พอ นี่ผมก็ไปทำกับข้าวกับพ่ออุ่น ทำกับข้าวกับพ่ออุ่นทำเสร็จ
ก็ตักข้าวให้เขาทีนี้พ่ออุ่นเขาก็แกล้ง
คือตอนนั้นผมผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้โทร เอาเป็นว่าในคืนวันนั้นน่ะ
ลูกชายท่าทางไม่ดี แล้ว ครับผมผม ผมยังไม่ได้โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
อ่ายังยังไม่แจ้ง ครับผมพอจะตักข้าวให้เขาพออุ่นเขาก็แกล้ง
นี่ยังยังไม่ตักกลับให้เขาเขาก็เอาเขาก็หยิบมีดอยู่ข้างๆมีดที่วางไว้บน
คือลูกชายถือมีดอยู่ ครับมีดทำกับข้าวครับผมมีดประมาณนี้ครับผม
ครับ ก็มาเคาะกระดานป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกอืม
พ่ออุ่นเขาก็เฉยเขายังไม่ตักกับข้าว ครับผม พ่ออุ่นก็คือ
พ่อบุญธรรม ที่อยู่ด้วยวันนั้น ครับ ครับ แล้วพอนี่เขาก็เอามีดวางไว้
แล้วก็ผู้อุ่นเขาก็ตักกับข้าวให้เขากินข้าวเสร็จทีนี้พวกน้องมันก็กลัวมันจะตกใจมากครับผม
เอาเป็นว่าแล้วยังไงแล้วยังไงเขา แล้วแล้วผมก็พูด ผมก็พูดบอกว่า
กินข้าวจะได้กินยาเขาก็ขึงขังใส่ผม เขาก็เอามีดมาเคาะอีก
ถือมีดมาอีกทีนึง อ่า ครับผมจับมีด มาเคาะอีก ทีนี้ผมก็ไม่พูด
ผมก็เลยว่างั้นกูโทรโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งดีกว่า ครับผม แล้วก็โทรไปแจ้ง
โทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งรับสายแล้ว คุณพ่อพูดว่ายังไงกับหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับผม
บอกว่าให้มาให้ช่วยมาระงับเหตุให้หน่อยครับผมก็คือมีน้องอาการ
สติไม่ค่อยดีแล้วก็เขาถือมีดที่ทำกับข้าวอยู่
ก็คือน้องที่มาทำงานใหม่เขาไม่เคยรู้เขากลัวครับ
ก็คือให้ช่วยมาเอามีดออกให้หน่อย ครับ ผม พูดพูดแบบนี้
เดี๋ยวจะติดต่อที่สนใกล้ครับผม ครับผม

พอ ตักข้าวให้เขาเขาทานเสร็จ อ่าพอแจ้ง

เขาก็ทานข้าวแล้วเขาเข้าไปนอน

ทีนี้พอเขาทานข้าวเสร็จ

เอามีดมาให้พ่อแล้วไปกินยาเข้านอนซะ
เอาเป็นว่าก็ดึงมีดกลับมาแล้วดึงมีดกลับ
แล้วเขาไปนอนกินยาไหม

ที่ว่ายา คือยาเขามียาเหลืออีกเม็ดหนึ่งครับผม

แต่มันไม่ครบมันไม่ครบจำนวนแล้วว่าเหลืออยู่ตัวหนึ่ง

ก็ประมาณยี่สิบนาทีครับผม

เป็นตำรวจ สพชิมพี สพชิมพลี
ครับผม มาสี่นายครับผม กี่นายครับ

ก็คือพอรถเขาวิ่งมา
จอดปุ๊บ ลูกสะพ้ายผมเห็นตำรวจเขาโดดลงจากรถวิ่งมา
ลูกสะพ้ายผมเห็น มารถโล่ครับรถกระบะครับ ครับผมก็ มารถอะไรฮะรถกระบะ รถกระบะ
ลูกสะพ้ายผมไปบอกว่าพี่ไม่ต้องมาแล้ว
น้องเขาสงบเขาเข้านอนแล้ว แล้วตำรวจ อืม
อ้อมตัวลูกสะใภ้ผมมา มามาผมก็ออกมายืนดักอยู่ข้างห้องน้ำว่า พี่ไม่ต้องเข้าไปหรอกน้องเขานอนแล้วเขาเข้ามุ้งนอนแล้ว ครับ
ไหนไหนไหนมันนอนอยู่ตรงไหนมันนอนอยู่ตรงไหน อืม
บอกนอนอยู่ในมุ้งครับไหนมุ้งมันไหนมุ้งมัน
เขาก็พยายามจะไปดึงมุ้งผม
ผมก็กลัวมุ้งผมขาดผมก็ไปปลดสายมุ้งผมออก

อยู่นะที่ว่าตำรวจบอกว่าไหนไหนอยู่ที่ไหน เข้าไปสองนาย คือคือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องไปแย้งกับตำรวจนะ ลงมาข้างล่างครับ
พอหลังจากนั้นตำรวจก็เข้าไปสองนาย
เพื่อจะเข้าไปดูว่าที่ว่าน้องสงบแล้วอยู่ที่ไหน

ครับผมมันเป็นชั้นมันเป็นชั้นที่ปูไม่อัดนอนอยู่ครับ

พ่อไปด้วยไหมตอนนั้นพ่ออยู่ตอนนั้น ผมผมอยู่ผม

อีกสองนายอีกนายหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
อีกนายหนึ่งยืนอยู่ไกลจากที่จากที่เกิดเหตุไปครับ
ขึ้นไปสองนายในมุ้งที่ลูกชายนอนอยู่

สลัวสลัวนะครับเพราะว่าไฟตรงที่ทาน อาหารนะครับ อืมครับ
มองเห็น อืม ครับผม ก็เขาไป
ตำรวจที่เข้าไปในมุ้งไปเปิดมุ้ง

นายหนึ่งครับอีกนายหนึ่งยืนอยู่ข้างครับผม
พอเนี่ยน้องเขาสติเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาก็ตกใจ ครับ ครับ
คือไปจับขาน้องออกมาออกมามาอย่างนี้

พอยืนดูอยู่ อ่า ผมยืนดูอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือน้องก็ตกใจสะดุ้งตื่นมา
ตำรวจเขาก็คิดว่าน้องจะสู้จะอะไรมาทำร้ายเขา
เขาก็วิ่งตำรวจที่ไปจับขาน้อง
วิ่งออกมาแล้วกระโดดไปไปโดนมีดที่อยู่บนเขียงล่วง
แล้วก็น้องก็วิ่งออกจากมุ้งจะมาหาผม
แล้วตำรวจอีกนายนั้นวิ่งออกไปไป
มันเป็นพื้นต่างระดับเขาไปสะดุดล้มตรงนั้น
แล้วน้องจะวิ่งออกจากผมไปหาพ่ออุ่นเขา
ไปก็ไปสะดุดไป ล้มไป ทับขาเขา อ่า
แล้วก็พอตำรวจนายนั้นลุกออกไปได้
เขาก็หันกลับมายิงมันยิงมันยิงมันยิงมัน

ตำรวจอีกที่ที่คนล้มอะครับ

ครับแล้วพอเขาไปยืนนู่น
ตำรวจชุดดำในนอกเครื่องแบบยังไม่ยิง
แต่พอเขาไปยืนปุ๊บเขาเปรี้ยงมาผม

เปี้ยงมาก็แขนผมก็สะบัดอย่างนี้

มันก็พยายามเท้าม้าหินอ่อนจะลุก

นอกเครื่องแบบเสื้อดำมาก็ยิงเลย
ที่ว่าขึ้นไปกับเพื่อนสองคนเนี่ยคนนี้คือคนที่ยิงคือคนที่ยืนอยู่ข้างหลังที่ไม่ได้เข้าไปในมุ้ง
คนที่ยืนอยู่ข้างคนที่ยืนอยู่ข้างหลังที่ไปล้ม

คนนอกเครื่องแบบเสื้อดำเนี่ย
ยิงลูกลูกที่มันกำลังจะลุกขึ้นมาได้ประมาณนี้ครับ

สามนัด มันก็หมุนล้ม

แล้วทำไปโดนมีดมีดหล่นมาที่พื้น

แล้วตำรวจคนที่ไปที่มุ้งที่วิ่งออกมาก่อนแล้วโดนมีดเนี่ยก็ล้มลง
ไม่คนคนที่อยู่ข้างนอกครับ

พอเพื่อนเขาวิ่งออกมาน้องก็วิ่งน้องก็วิ่งตามจะมาหาผม

แล้วก็ตำรวจที่ยืนอยู่ข้างเขาก็เห็นเขาก็วิ่งไป

คนที่ไม่ได้ล้มก็คือคนที่เข้าไปที่มุ้งตอนแรก ครับ คนนอกเครื่องแบบ
ก็เลยยิงก่อน ยังตอนนั้นยังไม่ได้ยิงครับผมพอคนที่ล้มลุกขึ้นลุกขึ้นไปได้ เขาก็ ร้องบอก อืม
เอาเป็นว่ามีการยิงกัน พ่อนัดแรกพ่อยกมือห้าม ครับ

ส่วนอีกสามนัด

ตรงท้องด้านขวานัดหนึ่งทะลุ

ตรงท้องด้านซ้ายก็ทะลุหลัง
แล้วตรงน่องด้านนี้ก็ทะลุ

ตำรวจก็พาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาล

แล้วก็ล็อกกุญแจใส่กุญแจมือ อ่า

ปุ๊บเขาเขาบ่นกับตัวเองอะ
ไอ้ห่าถ้าปืนกูไม่ขัดลำ

ตอนนั้นคิดว่าเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไร?
ผมก็คิดว่าเขาจะยิงให้ตายอะครับผม

เพราะว่าลูกชายก็ไม่ได้ว่า

หรือว่าจะไปทำอะไรเขาใช่ไหมก็คือสะดุดล้ม

ก็คือมันจะมันจะรวยรินแล้วครับ

หลังจากนั้นพอยิงไม่ออกปุ๊บเขาก็พาไปโรงพยาบาล
เขาก็ยังยังครับ

ทีนี้พอตำรวจตำรวจในเครื่องแบบคนที่ขับรถ

เฮ้ยหากคนจะตายแล้วไปเหยียบไว้ทำไม อืม

มึงไปรอหนึ่งหกเก้ารถฉุกเฉินมันช้าเดี๋ยวคนก็ตาย

ก็หามขึ้นรถไปโรงพยาบาล

โดยเฉพาะคนที่ว่าเหยียบอกลูกแล้วก็แป๊กแป๊กแป๊กยิงเนี่ย

จำหน้าได้หมดเลยไหม

คุณลุงประกอบจำหน้าได้หมดเลยไหม ผมตีคน
ว่าเป็นใครคนไหนอะไรยังไงชื่ออะไรตำรวจนายไหนที่มาวันนั้น
เขามีมีชื่อให้อยู่ครับ
อยู่กับหลานอีกคนหนึ่ง
ไม่เอาตัวลุงดิ ตัวลุงจำได้ไหม ครับผม
ว่า ในที่เกิดเหตุเนี่ยสองคนนี้ที่ขึ้นไป ก็
เราไปในมุ้งแล้วมีการล้มแล้วมีการยิงกันอีกคนนึง

คนที่ยิงคนที่ยิงน้องสามนัดเนี่ยถ้าเห็นผมจำได้ครับผม

หัวหน้างานบอกว่าพาไปแจ้งความ

แจ้งให้เป็นหลักฐานก็ไม่มีผลตามกฎหมายเลย

ไปสพเนี่ยแจ้งได้เลยไหม

พอมันเป็นคดีอาญาผู้ก็ต้องรับคำร้องทุกข์
ไม่ใช่รับไม่ใช่รับแจ้งไว้เป็นหลักฐาน
รับแจ้งไว้เป็นหลักฐานก็เหมือนเป่าคดี

เพราะฟังนี่มันมีคดีอาญาเกิดขึ้นแล้ว

ต้องรับคำร้องทุกข์ออกเลขคดีเลย

แต่ลุงยืนยันกับเขาเลยไหมที่ที่สพว่า

เขาเอาสำนวนมาให้ผมอ่าน
ซึ่งมันก็ที่ผมอ่านผม

มีใบบันทึกแจ้งความอยู่

เพราะว่าในมุมของ
คุณลุงประกอบที่เล่าให้เราฟังนะฮะ

แต่ว่าเราถามไปยังภูมิกับการสพฉิมพลีเนี่ย

ไประงับเหตุในวันนั้นแล้วที่ได้รับแจ้งเนี่ย
ตามที่ลุงเล่าให้ฟังว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเนี่ย

มันอีกมุมหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันแล้วกันนะครับ

ช่วงที่แล้วเนี่ยลุงประกอบนะฮะ

ตอนที่มาระงับเหตุที่ว่าเขามีอาการไม่ดี

ใครยิงอะไรยังไงในที่เกิดเหตุในห้องเกิดเหตุเป็นยังไง

ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้ให้

คุณลุงประกอบบอกว่าในบันทึกใบแจ้งความต่างตรงนี้เนี่ย มันก็มีถ้อยคำที่ไม่เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่าอย่างเช่น กรณีนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ ครับผม
ว่ามีคนเมาสุราอารวาส

จนที่สุดแล้วณขณะนี้เนี่ย

เป็นเงินเบื้องต้นสองหมื่นเหรอหรือยังไง

ก็คือเรื่องนี้ครั้งเดียวเหรอฮะเมื่อไหร่ฮะ
ครั้งเดียวประมาณวันวันศุกร์ครับผม

คือวันศุกร์เนี่ย วันวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด

ไปคุยกันที่ไหนฮะ คุณ อ่าคืออย่างนี้นะครับ

ตอนที่ไปเจอตำรวจใช่ไหม ใช่ครับผม

วันที่ผมลงไปเดินเรื่องเลย นะครับ อืม

ศูนย์สารกลางจังหวัด

ที่ไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกัน

ผมไปโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวเนี่ย

โทรมา โทรมาก็บอกว่าเออนี่ อืม

เรียรายเงินสองหมื่นบาทเนี่ย

คนที่หลานผมก็คือ

ก็น้องคนนี้เป็นคนที่ว่าอ่า

เขาโทรมาหาปุ๊บผมก็เลยบอกว่า
เอาอย่างนี้บอกเนี่ยผมจะเข้าไปสอนออยู่

ผมไปเอาใบแพทย์แล้วก็ ครับ
ครับพอผมเข้าไปพอผมบอกว่า

ก็คือทางตำรวจเขาก็รอผมอยู่ อืม

ผมเข้าไปปุ๊บผมก็ไปหาร้อยเวร
ร้อยเวรผมก็บอกว่าพาพ่อมาแจ้งความ
เพราะว่าพ่อก็โดนกระสุนไปนัดหนึ่งนะครับ

นอกเครื่องแบบแล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง

คล้ายว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากันกับตำรวจนอกเครื่องแบบ

ใช่ตำรวจที่ไปหนึ่งในสี่ที่ไป

พอเขารอพอเขาเจอพวกผมปุ๊บเนี่ยเขาก็
พยายามพูดคุย

คือชุดทั่วไป ทั่วไปครับ

อันนี้คือแต่งตัวแต่งตัวทั่วไป

จังหวะที่ผมไปนั่งนะครับนั่ง

เนี่ยคือเราจะว่าเยียวยา
มันก็ยังไงก็คืออยากจะให้คุยกันตรงแล้วก็มันจะได้เห็นใจซึ่งกันและกัน
มันจะได้จบกันเขาบอกอย่างนี้
ผมก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกครับเพราะว่าค่าของคนเนี่ยมันมีค่าแค่เงินสองหมื่นล่ะครับ

อยู่ด้วยกันเลยครับแล้วก็ มีผู้หญิงนั่งอยู่เขาก็หวาดล้อมผมบอกว่าเออให้เห็นอกเห็นใจ ตำรวจคนที่ยิงหน่อย ครับผม
เผื่อเขาจะเล่าเรียนมาเผื่อเขาจะได้มาเป็นตำรวจนู่นนี่นั่นเขาก็มีครอบครัวอะไรของเขานะ
อ่า อ่า เห็นใจ เขาได้ไหม พ่อแม่เขาเสีย ตังค์ไปเยอะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้โปรดเห็นใจเขาได้ไหมผมก็เลยบอกว่าโทษนะครับบอกเวลาตอนที่คุณยิงอะคุณทำไมไม่คำนึง คุณทำไมไม่คิด
ตอนที่คุณยิงนัดแรกเนี่ยคุณได้คิดไหม คุณที่ลั่นไกลไปอะที่เขาบอกว่าอย่ายิงน่ะคุณยิงเข้าไปโดนนิ้วมือบอกว่าอย่ายิง
นิ้วมือกับศีรษะนี่ซึ่งไม่ไกลกันเลย คุณได้ลั่นไกโดยไม่คำนึงถึงชีวิตของคนอื่น

พูดอย่างนี้แหละครับผม ผม ก็พูดตรงๆนะครับ ก็คือกลับไปกลับมาเขาก็หวาดล้อมอืม ครับ
ผมก็ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ผมยังไม่ยอม นะครับเขาก็บอกว่าเออ เขาขอมาแล้วเหมือนเราไม่ให้ใจเขาเหมือนแบบอ่าผมเนี่ยใจดำอย่างเงี้ย อืม
ผมก็เลยมันไม่ใช่ว่าใจดำครับคิดถึงใจเขาใจเรา อันนี้ผมไม่ได้ว่าทีนี้ผมก็เลยบอกว่ามาถึงเงินสองหมื่นอีก เขาก็เลย
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับถ้าถ้าท่านอยากให้ได้อยากให้ผมรับเงินสองหมื่นเนี่ยผมบอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาลได้ไหม

ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยให้มันเป็นศักดิ์ขีพยานหน่อย เพราะคนเจ็บยังอยู่โรงพยา
ใช่ครับผมผมต้องการอย่างนั้นผมให้ผมรับที่สอนอผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ว่ามัน ท่านคนนี้ที่ว่าเนี่ยคือเราเราไม่รู้จักชื่ออะไรเขาอย่างนี้ใช่ไหม

รู้แค่ว่าวันนั้นเขาโทรมาแล้วอยู่ดีเขาก็ไปนั่งรออยู่
ใช่ครับผมแต่ไม่รู้ว่ายศอะไรครับวันนั้นน่ะ
เอาเป็นว่าณวันนั้นคือพยายามที่จะช่วยเยียวยาให้สองหมื่น
เพื่อแล้วก็จะได้ไม่ต้องแจ้งพงแจ้งความอะไรกัน

ก็คือเขาเขาบอกว่าเนี่ยคุณพ่อ คือ ก็เห็นใจเด็กที่เขาเล่าเรียนมา
พ่อแม่เขาก็ส่งเสียกว่าเขาจะเรียนมาได้ได้เป็นตำรวจได้เป็นอะไรเขาก็เสียตังค์มาเยอะ
ทีนี้ผมก็มันก็มันก็ผมก็ปวดหัวเหมือนกัน ผมก็ขึ้นสมองเหมือนกัน
ก็เลยถามเขาว่าคุณคุณหญิงครับแล้วลูกผมผมไม่ได้เลี้ยงมาไม่ได้เลี้ยงมาเหรอ
ลูกผมเห็นแต่มันเป็นคนพิการมันก็มีสติกว่าคนที่ยิง
ไม่ใช่ว่าศักดิ์จะยิงใครก็ยิง

ก็คือเราไม่ยอมไม่เอาไม่รับ เพราะเขาก็ไม่ไปโรงพยาบาล พอดี
ใช่ครับถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้าจะให้ผมผมบอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็เราก็มาถ่ายคงถ่ายรูปถ่ายคลิปเพื่อเป็นศักดิ์ขีพยานครับผม
แล้วพอวันศุกร์ตกลงคุยกันอย่างนี้ก็เอาเป็นว่า ก็ไม่ได้ตกลงอะไรกัน
แล้วยังไงต่อ เสาร์อาทิตย์จันทร์มาถึงวันนี้วันอังคารเนี่ยได้คุยอะไร แล้ว
คนผู้ชายที่เขาถือซองเงินนะครับเขาก็ลุกขึ้นขึ้นมา
ว่าเนี่ยเงินสองหมื่นจะเอาไหม

ครับผม อ่า

มีร้อยเวรกับ แล้วก็มี มีนครกับบัญชา บัญชา แล้วก็

มีร้อยเวรกับมีร้อยเวรกับคนที่นอกเครื่องแบบนั้นครับ

เดี๋ยวกล้องจะได้จับได้เห็น

กลับมาแล้วตอนนี้เท่ากับว่า เราได้ไปแจ้งความใหม่หรือแจ้งความต่อไหมเรื่อง
เราจะเอาเอาดำเนินคดีกับเขาแบบไหนอะไรยังไง

ก็คือพอกลับมาแล้วกลับมาเกือบถึงแปดริ้วแล้วครับมาถึงบ้านใหม่ อืม

น้องพาพ่อกลับมาแจ้งความเพิ่มได้ไหม อื
คือทางผู้กำกับเขาอยากให้กลับมาแจ้งความว่าเป็นเป็นเปลี่ยนเลขที่ความใหม่
เป็นพยายามฆ่าทั้งสองคน

ก็ยังไม่ได้ไปแจ้งครับผมพอดีน้องเขาหลานเขาโทรไป
ทนายเขาโทรมาพอดีบอกว่ายังไม่ต้องไปแจ้งหรอก
ก็เลยเรื่องของคดีของฝั่งของคุณลุงประกอบก็เลยยังหยุดไว้
ณขณะนี้แบบนี้ก่อน ใช่ไหมครับผม ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เราโทรไปสัมภาษณ์ความคืบหน้าเรื่องนี้
คดีเรื่องนี้กับท่านภูมิกับการสพชิมพลีนะฮะ
ความจริงอยากจะคุยกับท่านแต่เพลินท่านไม่มีเวลานะครับ

ไม่สะดวกในช่วงเวลาที่เราออนแอร์อยู่นะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกกิติพัฒน์พงพนัท

โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้วันเกิดเหตุนะ

มีคนพกอาวุธมีดทำร้ายผม

พอตำรวจมาถึงก็พบว่า

เหตุการณ์สงบก็กำลังจะกลับ

จังหวะนั้นมีตำรวจคนหนึ่ง

เกิดสะดุดล้มลงน้องก็เข้ามาจะเอามีดแทง ตำรวจอีกคนเห็นท่าไม่ดีเลยยิงเข้าไปหนึ่งนัด
และตำรวจที่ล้มยิงอีกหนึ่งนัดเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
ยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวแค่สองนัดเท่านั้น แต่แผลมีสาม
ก็ต้องให้แพทย์ตรวจสอบว่าแผลเกิดขึ้นจากอะไรอันนี้ท่านภูมิกับบอกว่าที่ฟังจากลูกน้องนะ
ครับ ในห้องนอน มีคนอยู่ แค่สี่คนในห้องที่เกิดเหตุ
คือน้องผู้บาดเจ็บ นายประกอบที่เป็นพ่อ
ตำรวจสองนาย คนอื่นที่ออกมาให้ข่าวไม่อยู่
นี่คือจากคำบอกเล่าของตำรวจในเหตุการณ์ทั้งสองคนอันนี้ท่านภูมิกับบอก
ตำรวจไม่รู้จริงว่าน้องพิการทางสมองเพิ่งมารู้ตอนหลังก็รู้สึกผิด
และอยากช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจึงมอบเงินให้สองหมื่นบาท
ไม่ใช่เพื่อปิดปากแค่อยากช่วยเหลือ แต่ ท่านภูมิกับไม่ได้บอกว่าเป็นเงินมาจากส่วนไหนอะไรยังไง
หรือว่าเรียรัยอะไรยังไงแต่คุณนครบอกว่าเห็นตำรวจคนนั้นเขาบอกเขาบอกเรีย เขาบอกว่าเขาเรียกเขาเรียรัยกันมา
ไม่เป็นไรเราเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะ ภูมิกับการสภ.ชิมพลีบอกว่าเหตุการณ์นี้ผู้บัง
บัญชาก็เน้นย้ำมามาก ซึ่งเราก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหาตำรวจทั้งสองนายแล้ว ข้อหาพยายามฆ่าตามที่พ่อแจ้งความไว้
ตำรวจสองนายที่อยู่ในห้องอะ ภูมิกับสพฉิมพลีบอกว่าถูกแจ้งความและข้อหาพยายามฆ่า
โดยให้ตำรวจทั้งสองนายมาทำงานธุรการแทนไปก่อนในระหว่างการสอบสวน
ส่วนตำรวจทั้งสองนายก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าโดนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บเล็กน้อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ตำรวจไม่ได้อยากวิวาสกับชาวบ้านแต่ให้ติดแต่ให้คิดตามว่า
ถ้าไม่มีภัยตำรวจจะยิงออกไปทำไมเราทำเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
พ่อก็บอกว่าลูกขาดยามาสองวัน ตอนนี้เรียกผู้เป็นพ่อมาสอบปากคำ
แต่ยังไม่มา อยากให้มา ถ้ากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ให้ไปหาไปให้ปากคำกับผู้บังคับการจังหวัดก็ได้
ท่านภูมิกับก็บอกว่า เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามที่ตำรวจสองนายที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกมา เดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้า
ทนายเดชา มันจะมองมุมไหนมองยังไง หนังคนละม้วนเลย
แล้วถ้าที่สุดแล้วถ้าฝั่งนี้เขาบอกเขาก็ไม่ยอม
จะเอาให้ถึงที่สุด แล้วถ้าไปสู้กันในชั้นศาลชั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมุมไหนมันจะดูยังไงนะพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ

ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านก็คงจะคิดเหมือนกันแล้วครับ
ตกลงใครพูดจริงระหว่างตำรวจกับฝั่งของลุงพ่อของผู้บาดเจ็บนะฮะ
ลุงเองก็บาดเจ็บด้วยความเชื่อก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าทางกฎหมายทางหลักฐานต่างเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง

ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ย ตกลงมันยังไงคดีเนี่ย
ฟังอย่างที่บอกมันต้องไปสมมุติถ้าไม่ยอมไม่ยอมกันแล้วเราไปถึงศาลเนี่ย
คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเรื่องเดียวกันแต่พูดกัน เหมือนหนังคนละม้วนไง อืม
อันนี้พูดเหมือนหนังเศร้านะนะ
คุณลุงเนี่ยเหมือนเศร้าเลยโอ้โหทำร้ายลูกเขาอะไร
พยายามจะฆ่านะส่วนตำรวจบอกเอ้าลูกคนนี้จะไปฆ่าตำรวจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันข้อที่จริงเดียวกันมันมีหลายนัยยะเนี่ยภาษากฎหมายเนี่ย
ก็ต้องดูจากพยานหลักฐานที่ปรากฏ
อย่างในห้องไม่มีกล้องวงจรปิดแน่นอนคลิปก็ไม่มีใครถ่าย
อยู่กันแค่ลุงลูกชายที่สติไม่สมประกอบนะ
ตำรวจสองนาย ครับก็เริ่มจับพิรุธนะพิรุธตั้งแต่แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
พอดีผมเคยทำคดีประเภทหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งเนี่ย ตำรวจโรงพักเนี่ย ครับ
ภูมิกับก็ต้องให้ส่งไฟล์เสียงมา ตกลงว่าแจ้งเมาสุราไหม
เสียงที่เราโทรไปหา ครับมันมีเนี่ยเดี๋ยวเป็นคนโทรไปจริงป่ะ

กันยาเขาจะลบหรือยัง ไม่ลบเก็บไว้เนี่ยผมมีคดีแบบนี้เลยเป็นข่าวด้วย
ก็ส่งไฟล์เสียงมาถ้ามันไม่ใช่เมาสุราตำรวจชุดนี้ก็มีพิรุธแล้ว

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการเมาอารวาส
ก็จบแล้วอันนี้เริ่มแรกก็โกหกแล้วไม่ได้แล้ว

โอเค อันที่หนึ่งนะไอ้ผมสั้นๆ เวลามันน้อย
อันที่สองปุ๊บฟังจากเขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเออให้มันสงบแล้วไม่ต้องเข้ามา เพราะฉะนั้นครับผม
คุณเข้ามา ก็แสดงว่าอะไรบุกรุกอีกหนึ่งข้อหาในเคหสถานตำรวจพวกนี้บุกรุก ครับ ตอนนั้นลุงยืนยันว่าไม่ต้องเข้าแล้วนะน้องนอนแล้วครับผม ครับผมครับผม จบแล้ว นอนแล้ว เออและอย่างหนึ่งข้อเท็จจริงนี่มันตรงกันนะเวลาตำรวจเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในมุ้งต้องไปเปิดมุ้ง ถ้ามันคุ้มคลั่งมันจะไปอยู่ในมุ้งไหม อ่ามันต้องไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเช่นถือมีดรอเคาะเคาะเคาะอยู่ที่ว่าถูกไหม อ่าเพราะนั้นเนี่ยฟังเนี่ยเขาน้ำหนัก ครับ ไม่ครับ ครับ
ดีกว่า ข้อที่สาม อ่าสมมติมันอยู่ในมุ้งไปดึงขาเขาก็ตกใจเลยไม่รู้ในใครมาไม่ได้แสดงตัวเฮ้ยตำรวจมาแล้วนี่ตำรวจนะหยุดอยู่ เฉยๆอ่าอะไรต่างๆไม่มีแสดงตนเลยเพราะ ฉะนั้นเขาลุกขึ้นมาเอามีดเอาอะไรไล่ฟันนี่ก็เป็นเรื่องปกติ ธรรมดาเพราะเขาไม่รู้นี่ใครมาอืม อืม อ่า อืม
นะครับจะไปอ้างป้องกันก็ไม่ได้อันนี้สามนะ อันนี้คือลุงบอกว่าลูกไม่ได้หยิบมีดไล่ฟันเลย แต่ทนายเดชาบอกว่าต่อให้หยิบมีดไล่ฟันมันมันเพราะไปเปิดมุ้งเขาไปเข้าประชิดตัวเขาเงี้ยครับ ครับ ก็ก็ไม่มีความผิดเพราะเพราะ ก็ไม่ผิดอ่าครับครับแล้วเวลากลางคืนใครก็ไม่รู้อยู่เข้าไปในเคหสถานเขามา ดึงขาผมไม่ดึงขาคุณภาคภูมิเป็นไง ตีถ้าถ้าเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีดไล่ฟันไม่ใช่เรื่องแปลก อืม เออ ตกใจ อ่า
จะมาอ้างป้องกันไม่ได้เพราะคุณไม่ได้แสดงตนนี่เจ้าที่ตำรวจนะมาระงับเหตุนะไม่มีพูดเลย

มันอยู่ในมุ้งต้องไปเปิดมุ้งถ้ามันคุ้มข้างมันจะไปอยู่ในมุ้งไหม
น้ำหนักทางลุงดีกว่านะครับแล้ว
ตำรวจเนี่ยสองนายเนี่ยมีโอกาสติดคุกสูง นะครับ ครับ อืม อะ ก็เดี๋ยวดูกันต่อ นะฮะยังไงก็ ขอให้ รักษาอาการจนหายดีนะสำหรับ ลูกชาย ส่วนเรื่องคดีความก็ถ้ามีโอกาสก็ลองคุยกันนะแต่ว่าคดีนี้ทนายเดชาบอกว่ายอมความไม่ได้แล้วใช่ไหม เป็นคดีคดีอาญาแล้ว ครับผมครับครับไม่ได้ครับ ต้องไปศาลอย่างเดียว